อยู่กินกันมาก็มีลูกด้วยกันแล้วปรากฏว่าฝั่งผัวเนี่ยเมาเมาอลวาดไปทำร้ายไปตีเมียจนเมียก็เนื้อตัวเป็นแผล ครับ
แถมที่สำคัญลูกเองเนี่ยก็เป็นแผลด้วยเหมือนกันค่ะโอ้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
ถึงขั้นเอามีดมาจะมาทำร้ายเมียด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หก
ที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

คนที่โวยวายอยู่หน้าบ้าน
ก็คือนายสุวรรณเหล่าสุพรรณอายุสามสิบปีค่ะ
เนี่ยโวยวายอยู่หน้าบ้านเมียเนี่ย
นางสาวเกซินีมณีนินอายุสามสิบแปดปี
เมียก็บอกว่าโหนี่ดูสิผัวอารวาสอยู่แบบนี้
กู้ภัยกับผู้ใหญ่บ้านก็พยายามช่วยคุยช่วยเคลียร์

ก็ต้องร้อนถึงตำรวจนี่ตำรวจมาถึงแล้วนะคะ
ตำรวจสพบไร่มาถึงปั๊บเนี่ย
ก็พยายามจะคุยให้นายสุวรรณใจเย็นลง
แล้วก็คุมตัวนายสุวรรณไปตรวจซิตรวจฉี่
ปรากฏว่าพอตรวจปั๊บเนี่ยไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะ
เมียเล่าให้ฟังแบบนี้ผัวชอบดื่มเหล้า
เมาทีไรเนี่ยพานมาทุบตีเมียมาทำร้ายร่างกายเมียประจำเลย
เคยแจ้งความตั้งแต่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะ
ฉันอยู่กินกับผัวคนนี้มาเนี่ยอยู่กันมาจนลูกอะ
ก็โตเป็นสาวแล้วแต่ว่าผัวเนี่ยเมาทุกวันจริง
เมาทีไรก็ทะเลาะแล้วก็มาทุบตี
ล่าสุดเนี่ย ตอนที่ผัวเมาทะเลาะกันจนฉันคิ้วแตก
แผลตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลยลูกเองก็มีแผลที่ขาเหมือนกัน
เพราะว่าผัวเนี่ยไปลากลูกออกมาจากบ้านทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตัวสามีเอามีดนะจะมาทำร้ายเมีย
แล้วจะทำร้ายจะทำร้ายลูกด้วยกลายเป็นว่าเธออะ
ต้องดิ้นสู้ดิ้นสู้จนด้ามมีดหักแล้วหลังจากนั้นก็ห่วงลูกไง
อุ้มลูกหนีตายไปที่บ้านญาติลองฟังเมียเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
นี่นี่อันนี้มีดที่บอกว่าด้ามมีดเอามีดมาจะทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่วันนี้เขาจับหัวดึงลากลากกับพื้นหนูก็อุ้มลูก
เขาก็ไม่ไม่หยุด หนูบอกว่าลูกมึงเห็นลูกไหมมึงห่วงลูกด้วย
ลูกมึงเห็นไหมมันไม่ฟังเลยเขาไม่ฟังเลยเขาลาก
หนูถูไปกับพื้นลูกก็ลากไปด้วยขาลูกก็เจ็บ
ลากลูกไปกับพื้นลูกเองก็เจ็บเนี่ย ซึ่งพอเนี่ยญาติอุ้มน้องอยู่นะคะ
มีบาดแผลตรงขาเกิดจากการที่พ่อเนี่ยลากออกไป
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเมียบอกว่ายังไงก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับผัวเหมือนเดิมแหละ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบ่อไร่
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่รอยแผลตรงตะตุ่มที่ขาข้างซ้ายของน้องอะนะคะ
จากการครูดการลากไปกับพื้นเนี่ยถลอกเป็นเลือดแบบนี้เลยนะคะ
นี่ทั้งลูกทั้งเมียเลยนะฮะ อืมใช่